เรื่องราวในโลกโซเชียลที่กำลังถูกตรวจสอบกัน
ก็คือเรื่องของแก๊งนางเงือก
ที่ไปตั้งวงเล่นไพ่อยู่ใต้ทะเล
โอ้โหไปปูผ้าเรียบร้อยเลยนะ
มีไพ่อยู่นะฮะมีเจ้ามือ
มีลูกมือเขาเรียกอะไรลูกมือลูกทีม

มีเจ้ามือนะฮะแล้วมีลักษณะเหมือนเหรียญ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญเป็นเงินหรือว่าเป็นชิป
ได้ดูคลิปนะท่าเล่นของเขาก็แบบ

บางคนก็นอนตะแคงบ้างเนี่ยนั่งเล่นบ้างเนี่ย

โอ้โห ผมเทหมดหน้าตักอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
แพร่ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนี้แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ความคืบหน้าในการตรวจสอบว่า
ตกลงแล้วทำไมถึงไปเล่นไพ่ใต้น้ำได้
เป็นการจัดฉากหรือเปล่าแค่สนุกหรือเปล่า
แต่คนที่เห็นบอกไม่สนุกด้วยนะ
และอีกอย่างมีการแชร์ออกมาเหมือนว่าบอกว่า
คลิปนี้เกิดขึ้นใต้ท้องทะเลที่จังหวัดกระบี่

ใช่ครับทีนี้ความคืบหน้านะครับ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมตรงว่ายังไม่รู้
คำตอบว่าตกลงแล้วเกิดขึ้นที่ไหนกันแน่
หรือว่าคนกลุ่มนี้เป็นใคร

เราก็สอบถามไปยังพันธ์ตำรวจโทอนุรักษ์ปริญญาสถิรกุลสารวัตรตำรวจน้ำกระบี
สารวัตรตำรวจน้ำกระบี่ท่านก็บอกว่า
คลิปภาพไม่สามารถระบุที่มาที่ไปได้
แต่ได้แจ้งกับผู้สอบถามมาว่าเป็นเรื่องกฎหมายเท่านั้น
ส่วนจะเล่นกันพื้นที่ไหนเล่นจริงหรือไม่
ยังไม่สามารถระบุได้เหมือนกัน

พบว่ามีนักประดาน้ำอยู่ข้าง

เพื่อการถ่ายทำกันเท่านั้น
และมองว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้น

แต่ผมก็พยายามจะตรวจสอบให้ได้นะครับ
ทางด้านของนายวรพฤษล้อมลิ้มหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัชธาราหมู่เกาะพีพีบอกว่า
ตอนนี้ได้ตรวจสอบเพราะว่าคลิปดังกล่าว
คาดว่าน่าจะมาจากต่างประเทศนะ
ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับจังหวัดกระบี
แต่ทั้งนี้หากพบว่าถ่ายภายในเขตอุทยานจริง

และที่หลายคนมองว่าอาจจะเป็นคลิปที่ส่งกันเล่นเท่านั้น
และหากจะเสนอก็ไม่ส่งผลดีต่อจังหวัดกระบี่
ก็มีความผิดอยู่ดีนะครับ
แล้วก็เมื่อนำภาพในคลิปมาขยาย
เราก็จะเห็นว่าเงินที่ใช้เล่นพนันใต้น้ำ
ก่อนหน้านี้หลายคนก็เถียงกันอยู่

หรือว่าเป็นเหรียญสิบบาทของไทย
ก็คุณลองดูสิว่ามันลักษณะเหมือนเหรียญสิบบาทของไทยนะฮะ
แล้วก็เลยมีการเข้าไป

น่าจะถ่ายกันใต้ทะเลไทยนี่แหละ

ก็ถูกโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ในหลายแฟนเพจนะฮะ

แม้ว่าจะได้รับความนิยมคนเข้ามาดู
และมีรอยยิ้มจากการดูแต่ตำรวจบอกว่าอะไรนะ

คนที่เข้าไปดูบางคนก็ด่าเหมือนกัน